ผู้ชายคนนึงเนี่ยคือเขาน้อยใจภรรยา
แล้วก็ไปปีนเสาไฟฟ้าแรงสูง
โอ้โหพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ

เขาก็ยังไม่ยอมลงอยู่ดีคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยภรรยาโทรมา
โทรศัพท์หาก็เลยยอมที่จะปีนลงมา

นี่คุณผู้ชมจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวาน
แต่ดูสิคะจนฟ้ามืดแล้ว
เห็นไหมที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างบนนะคะ

คือเป็นผู้ชายที่เขาน้อยใจ
ภรรยาชื่อว่านายนิรันดิม่วงสัมเภา
หรือว่าในหมูอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
แต่ข้างล่างมีแม่ยายคอยเกลี้ยกล่อมอยู่

ก็บอกว่าให้ลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูง
เพราะว่าเขาปีนไปสูงตั้งยี่สิบห้าเมตรกว่าแน่
อยู่ที่พื้นที่หมู่สองที่ตำบลเทพนิมิตร

ทีนี้ตอนที่อยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะ
ตัวนายนิรันดิ์ก็พูดตัดเพาะ
ต่อว่าภรรยาใหญ่เลยภรรยาเนี่ยคือนางระเบียบ
ชาติสำราญอายุสี่สิบสองปี
ก็ต่อว่าว่าเมียผมไม่สนใจ
เมียผมหนีไปเที่ยวโทรหาเป็นสิบสิบรอบก็ไม่รับสาย
ผมก็เลยต้องมาทำแบบนี้เพราะน้อยใจเมีย

จนทำให้แม่ยายต้องเป็นเหมือนเป็นคนกลาง

ซึ่งทางแม่ยายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านายนิรันดิ์กับลูกสาวเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
ก่อนเกิดเหตุตัวนายนิรันดิ์ก็ดื่มเหล้า
ทีนี้ลูกสาวก็เลยไม่พอใจสิทะเลาะมีปากเสียงกัน
แล้วลูกสาวก็หนีไปที่บ้านญาติที่อำเภอแหลมงอบ
ทีนี้แหละอาจทำให้นายนิรันดิ์ไม่พอใจคิดมาก
หนีมาปีนเสาไฟฟ้าแบบนี้
แล้วตอนที่แม่ยายกำลังเจรจาให้ลูกเขยลงมา
ปรากฏว่าจังหวะนั้นค่ะคุณผู้ชม
ภรรยาของนายนิรันดิ์โทรศัพท์เข้ามาพอดี
ทีนี้ตัวแม่ยายเนี่ยก็เลยบอกกับลูกสาวเลย
บอกว่าเนี่ยรู้ไหมลูกสามีลูกเนี่ยยังไม่ยอมลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงเลย
ทีนี้ตำรวจก็เอายังไงดีหันซ้ายหันขวา
เอาอย่างนี้ละกันแม่ยายเปิดลำโพงเลย
จะได้คุยกันกับนายนิรันดิ์
แต่ว่าตัวนายนิรันดิ์ที่อยู่ด้านบนเนี่ย
รู้นะว่าภรรยาโทรเข้าเครื่องของแม่ภรรยา

อยากให้ภรรยาโทรเข้ามือถือของตัวเอง
ท้ายที่สุดพอโทรคุยกันสักสิบนาทีได้คุณผู้ชม
ตัวนายนิรันดิ์ก็ยอมลงมา

โอ้พี่ ทำไมอะ เฮ้ย เขาเข้าใจเป็นยังสิบ่เข้าใจ เรา

ภัยเราขอโทษทำไมไม่ให้โอกาสเราอะ คุณหมู
เราจะเมาเราจะผิดพลาดเราก็ขอโทษ
แต่ทำไมภรรยาไม่ให้อภัย
มันก็เลยท้อแต่ท้ายที่สุดค่ะพอลง
พอลงมาแบบข้างล่างแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งทุกคนทุกฝ่ายรวมถึงเจ้าหน้าที่

เพราะว่าแม่ยายกับภรรยานี่
ช่วยกันเกลี้ยกล่อมตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคุณผู้ชม
จนถึงประมาณสองทุ่มยี่สิบนาที
เขาถึงยอมลงมาแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ยกมือไหว้ขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือ
แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ